นี้มาลีละลานตา มากมายบุปผา
โอ้สวยจริงๆ

เดี๋ยวฮะติดติดติดเราสองคนไหมคุณฟ้า

ไม่ติดนี่คือถ่ายไม่ติดหรือว่าเฟรมไม่ติด
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องไปเช็คว่ามีพลังงานบางอย่างมาปิดไว้หรือเปล่า
นี่คุณไปขนสวนไหนมาถึงในสตูเนี่ย
คือทางเราเห็นว่าทั้งสองท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวเหมือนกับชาวบ้าน
เพราะว่าอาจจะต้องทำงานที่สถานีคอยรายงานข่าวสาร
เราก็เลยเอาดอกไม้ยกมาปลูกไว้ที่นี่เลย

อากาศหนาวเย็นอาจจะไม่ได้สัมผัสแอร์นี้ก็เปิดให้อุณหภูมิเนี่ยได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
ดุดดังไปอยู่บนยอดเขาอันไต

นี่นะครับก็เอามาให้กับทุกคนแล้วก็ทั้งสองท่านได้สัมผัสความสวยงามกัน
เขาบอกเดี๋ยวมีผีเสื้อด้วย

ระหว่างรอผีเสื้อที่จะมาดมดมดอกมงดอกไม้

อาจจะยังคงได้รับความหนาวเย็นกันตอนเช้ากันอยู่
แต่ว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยวันสองวันนี้เนี่ย
มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าค่าคุณภาพอากาศหรือว่าค่าฝุ่นละอองเนี่ยจะกลับมาสูงขึ้น
หลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการพัดพาของกระแสลมเนี่ยนะครับ
เอาฝุ่นละอองออกไปจากพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้
นะครับกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับเช้าวันนี้อยู่อันดับสิบนะครับจากเมืองใหญ่ทั่วโลก
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับใครที่อยู่ตามจุดต่างๆโดยเฉพาะ
เฉพาะจุดที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม จุดที่มีลักษณะเป็น ทางที่มีถนนเนี่ยนะครับ
มีรถจอดเยอะอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพอาจจะไม่สามารถที่จะถ่าย โอนความ ถ่ายโอนฝุ่นละอองเนี่ยได้ดีเท่าไหร่นะครับ
นี่คือภาพรวมทั่วโลกจะสังเกตว่าหลักที่มีค่าคุณภาพอากาศที่ ค่อนข้างแย่เนี่ย
ส่วนใหญ่จะอยู่ในอินเดียซะส่วนใหญ่นะครับส่วนในพื้นที่กรุงเทพในพื้นที่เมืองไทยของเรา
นี่คือภาพรวมนะครับในพื้นที่กรุงเทพตอนกลางรวมไปถึงภาคใต้ตอนบนรวมกันเนี่ย
อยู่ในค่าคุณภาพอากาศที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
ใครที่มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็คงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพื่อที่จะไม่ทำให้ฝุ่นละอองเหล่านี้ส่งผล
นี่คือการคาดการณ์นะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
พรุ่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องฝุ่นละอองหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะดีขึ้น
โดยถ้าหากดูจากภาพภาพนี้จะสังเกตว่าในช่วงวันศุกร์วันเสาร์จะเริ่มมีฝนตกลงมานะครับ
ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหลังจากนั้นครับ
ทีนี้ระหว่างวันเนี่ยนะครับก็พบว่าในวันนี้เนี่ยนะครับช่วงบ่ายโมงช่วงหกโมงเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีสภาพอากาศที่เอื้อต่อการทำให้ฝุ่นละอองมีการฟุ้งกระจายค่อนข้างเยอะ
หลังจากนั้นช่วงทุ่มสี่ทุ่มช่วงตีหนึ่งไปเรื่อยๆถึงเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของกระแสลมที่เกิดขึ้นนะครับในตอนนี้
สังเกตว่าขณะนี้เองมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
วันนี้ยังคงบางอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับในพื้นที่ประเทศไทยก็คือ
ในช่วงบ่ายๆเย็นๆจะเริ่มมีการพัดของกระแสลมเข้ามาชนกันแบบนี้
การที่กระแสลมเข้ามาชนกันแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการยกตัวของอากาศเกิดขึ้น
กระแสลมในแนวราบเนี่ยนะครับจะไม่เคลื่อนที่นะครับนั่นก็หมายความว่ากระแสลมที่พัดเอาฝุ่นละอองออกจากเมืองไทยของเรา
ออกจากในพื้นที่กรุงเทพของเราจะค่อนข้างบาง
กระแสลมจะเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแดงก็คือจากล่างขึ้นข้างบนนะครับเอาความร้อนเอาฝุ่นละอองต่างๆขึ้นลอยบนท้องฟ้าด้วย
ประกอบกับการแผลลงมาของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดมาปกคลุมจนถึงตอนกลางประเทศไทย
ก็จะทำให้ในพื้นที่ที่ มีกระแสลมดังกล่าวพาดผ่านอยู่นะครับ
ภาคอีสานตอนล่างภาคใต้นะครับคือต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกลง
มาเพราะอย่างที่บอกจุดไหนที่มีอากาศร้อนจัดๆนั่นหมายความว่ามี
นองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงนะครับ
ถ้าหากหนักหน่อยก็อาจจะมีเรื่องของลูกเห็บตกมาด้วย

ตามยอดภูยอดดอยก็มีลักษณะที่จะทำให้เกิด

ต้องนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอกัน

เป็นตัวพีคอยู่แล้วที่ทำให้สภาพอากาศ

มีฝนตกหนักแล้วก็อากาศเย็นหวบ

ดังนั้นจุดไหนที่เจออากาศร้อนจัดนี้ก็
ก็ตั้งความหวังไว้อีกประมาณสัก สามสี่ วัน

นะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปดูผีเสื้อของผมก่อน

เขาบอกว่าแถวนี้มีเยอะ

โอ้ โห โอ้ นี่ไงนี่ไงมาแล้ว